คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีคุณผู้ชมหลายท่านที่ไปใช้บริการท่ากาศยานดอนเมือง
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความโพสต์รูปลงบนโซเชียลว่าร้านอาหารสินค้าและบริการต่างๆค่อนข้างจะแพงนะครับ
ล่าสุดนั้นเหมือนจะเป็นข่าวดีให้กับคุณผู้ชมในการที่จะไปใช้บริการของท่าอากาศยานดอนเมืองครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้ท่ากาศยานดอนเมืองนั้นมีการร่วมมือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
มีการขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการให้ลดราคาอาหารรวมทั้งสินค้าให้เท่ากันกับท้องตลาดหรือว่าด้านนอก
เนื่องจากว่าเรื่องของการให้บริการมีการโพสต์ว่าค่อนข้างจะแพงกว่าด้านนอกนั่นเองนะครับ
ทำให้สงกรานปีนี้กำลังจะมาถึงประมาณเดือนหน้าแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่ไปใช้บริการนั้นจะได้ซื้อราคาของอาหารและสินค้าที่ถูกลงกว่าช่วงที่ผ่านมาครับ
เรื่องนี้ทางด้านของผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกันกับท่ากาศยานดอนเมืองครับ
วันนี้ก็พาผู้สื่อข่าวนะครับไปลงพื้นที่สำรวจราคาอาหารและเครื่องดื่มที่ขายในท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ
ตามร้านต่างก็พบว่ามีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มราคาสูงกว่าปกติค่อนข้างมากครับ
พอไปเช็คดูอย่างข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดหนึ่งจานครับราคาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อันนี้ก็เป็นราคาที่น่าจะบวกค่าที่ไปด้วยนะครับ
ทางด้านของพลเอกวิทยาวัฒน์รัชตะนันนะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่าราคาสินค้าที่สูงเกิดจากหลายปัจจัย
ทั้งเรื่องของต้นทุนทั้งเรื่องของสัญญาเชิงพาณิชย์เรื่องการเช่าที่ต่าง
แต่ราคาที่สูงส่งผลกระทบกับประชาชนกับผู้บริโภคอย่างแน่นอนครับ
จึงเตรียมขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการให้ลดราคาจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ทั้งในพื้นที่ของอาคารผู้โดยสารก่อนเช็คอินแล้วก็ที่บริเวณภายในก่อนรอขึ้นเครื่องบิน
โดยราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท ตามท้องตลาดนี่ก็พอรับได้อยู่นะครับ
หรือว่าตามศูนย์การค้าเพราะว่าต้นทุนน่าจะเหมือนกัน
แต่ว่าบางรายอาจจะมีราคาพิเศษสูงกว่าปกติได้เช่นการเพิ่มปริมาณ
หรือว่าสั่งพิเศษหรือว่าการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีหรือว่าเกรดพรีเมียม
สามารถที่จะนำมาเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคอาจจะมี สองถึงสาม เมนูต่อวันให้เลือก
ว่าจะซื้อแบบไหนถูกหรือว่าแพง โดยขอให้เริ่มประกาศและกำหนดราคาใหม่
เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนช่วงปีใหม่ไทยในวันครอบครัวก็คือช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
ทางด้านของนายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการท่ากาศยานดอนเมืองก็ระบุว่า
ก่อนหน้านี้นะครับมีผู้ประกอบการเนี่ยได้ขอความร่วมมือในการลดราคาสินค้าน้ำดื่มขวด
ต้องจ่ายหนึ่งขวดสามสิบบาทนะครับส่วนราคาอาหารจะรับไปพิจารณาครับ
แล้วก็จะเร่งหามรือกับผู้ประกอบการต่อไปแล้วก็จะประสานงานไปยังท่ากาศยาน
อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชน
รวมทั้งหกแห่งรวมทั้งสุวรรณภูมิด้วยนะครับให้ปฏิบัติตามแนวทางเดียวกัน
แต่ว่าในวันที่ สิบ เมษายนนี้จะนำร่องที่ท่าอากาศยานดอนเมืองก่อนนั่นเองครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีรับวันสงกรานของไทยที่กำลังจะมาถึงนะครับ